สวัสดีคุณผู้ชมค่ะเวลาเราไปซื้อบ้านในหมู่บ้านเนี่ยราคาหลัก๑๐ล้านเนี่ยระหว่างอะไรกันบ้างความปลอดภัยอันดับแรกความสะดวกสบายในชีวิตเป็นต้องดีเพื่อนบ้านต้องโอเคหวังในทางบวกเท่านั้น
แต่เชื่อไหมคะว่าที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
หมู่บ้านหรู ต่อหลังเนี่ยหลักสิบล้านนะสิบล้านบาท
แต่ปรากฏว่า คนที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์
เขาก็บอกว่าอย่าคิดว่าหลังสิบล้านแล้วจะปลอดภัย
ดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นอุ้มลูกวัยเก้าเดือนค่ะ
อยู่ในบ้านของตัวเองแท้แล้วสักพักหนึ่งเห็นไหมคะ
ผู้ชายปีนกำแพงมาค่ะ วิ่งมาหาเธอเลยนะคะมาจากไหน
แล้วเนี่ยกลับไป พยายามที่จะเข้าไปในบ้าน
นี่ค่ะแล้วเห็นไหมคะพฤติกรรมคือน่ากลัวมากอะ
แล้ววิ่งไปหาเธออีกครั้งเดี๋ยวมีอีกกล้องหนึ่งนะคะอีกมุมหนึ่งจะเห็นเลยนะคะ
พยายามวิ่งกวดเธอวิ่งไล่เธอแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
สุดท้ายนี่เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ นี่เห็นไหม คุณดูนะ
สุดท้ายต้องพยายามปีนออกไปเองอะผู้ชายคนนี้
แต่ปีนขึ้นกลับออกไปไม่ไหวค่ะ
รอปภที่อยู่แถวนั้นเนี่ยได้ยินเสียงพอดี
ร่วมกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นมารวบตัวมาตามจับตัวได้ทันควันแบบนี้นะคะ

สุดท้ายไม่รอดคุณรู้ไหมว่าทำไมถึงไม่มีแรงที่จะปีนกลับออกไป
ก่อนเข้ามาก่อเหตุเนี่ยไปนั่งดื่มกินเหล้าไง

เออกำลังวางชามันก็อาจจะไม่ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ
แม้ว่าจะดูหนุ่มอายุยี่สิบหกปีเอง
เป็นคนงานก่อสร้างชาวเมียนมาค่ะที่สุดแล้วถูกจับกลุ่มตัวได้นะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านก็คือคุณผู้หญิงที่อุ้มลูก
วัยเก้าเดือนที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่ท่านนี้ค่ะ
ชื่อว่าคุณปวิตราจินดาธรรมานุสารอายุสามสิบเก้าปี
เพราะว่าหลังเกิดเหตุเธอนำคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเธอ
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งหัวข้อได้น่าสนใจบอกว่า
อยู่บ้านราคาสิบล้านก็ยังไม่ปลอดภัย
ชาวเน็ตก็ต่อบอกว่าอยู่บ้านหลังเป็นสิบล้านก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคะ
เธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่า สักประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
อุ้มลูกวัยเก้าเดือนนะคะอยู่หลังบ้านเพื่อทำเพื่อซักผ้านะคะ
จากนั้นก็มีคนร้ายนี่แหละปีนกำแพงเข้ามา
ตนเองก็เลยรีบวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตไปบริเวณหน้าบ้าน
โดยท่าทีของคนร้ายมีอาการคล้ายกับคนประสาทร้อนสายตาล็อกแรก
หันหน้าหันหลังตลอดเวลาที่วิ่งตามเธอมา
คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนงานที่ทำงานก่อสร้างในหมู่บ้าน
ซึ่งทางโครงการจะมีประตูด้านหลังโครงการให้คนงานเดินเข้ามาทำงานได้
โดยจะมีรอปภเฝ้าไว้แต่วันเกิดเหตุ
นี้ไม่ปกตินะไม่น่าไว้ใจแต่ก็ให้เข้ามา
เพราะเห็นว่าเป็นคนงานทำงานอยู่กับหมู่บ้านมานานและสี่ถึงห้าปีแล้ว
จากนั้นค่ะก็เข้ามาก่อเหตุ
บอกว่าเคราะห์ดีมากนะคะที่วันที่เกิดเหตุเนี่ย

ไม่เช่นนั้นแล้วปกติเนี่ยเด็กจะวิ่งเล่นบริเวณรอบบ้าน
ก็ไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าคนร้ายจะทำอะไรกับเด็กเหล่านั้นบ้าง

อาจจะได้รับบาดเจ็บหรือไม่เธออาจจะไม่ได้เจอลูกอีกตลอดชีวิตก็เป็นไปได้นะคะ
ที่สำคัญตอนนี้อยู่ด้วยความหวัดระแวงได้ยินเสียงอะไรก็จะพาหลอนไปหมด
ไม่สามารถเปิดประตูบ้านได้ไม่สามารถเปิดม่านได้
เพราะยังคงหวัดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คิดเสมอว่าซื้อบ้านราคาหลังละสิบล้านบาท
เพราะต้องการความปลอดภัยอย่างที่ก๊อฟบอก
วางเรื่องของความปลอดภัย วางเรื่องของคุณภาพชีวิต
แต่ วันนี้เธอบอกว่ารู้สึกคิดผิดมากที่ยอมจ่ายเงินขนาดนี้ครับ
แต่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
และที่สำคัญตอนนี้ทางเจ้าของโครงการยังไม่ได้ออกมาขอโทษ
หรือแม้แต่มีมาตรการที่จะมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

เพราะฉะนั้นอยากฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ ตอนเช้าที่ที่เราเพิ่งตื่นกันมาเนาะก็ออกมาทางหลังบ้านนะคะแล้วก็จะออกมาซักผ้าจังหวะ
ที่เราเปิดประตูอะค่ะมันก็จะมีเสียงเนาะเราก็มองว่าเอ้ยทำไมเห็นเหมือนช่างอะค่ะอยู่อีกบ้านนึงถ้าดูลุกลี้ลุกลนดูแบบว่าเออกระสับกระส่ายวิ่งไปวิ่งมาเราก็หันไปพอจังหวะนั้นนะคะเขาก็หันมาเจอเราพอเจอเราเสร็จเนี่ยเขาก็ข้ามกำแพงแล้วก็กระโจนมาหามาหาตัวเราทีนี้เราก็เห็นว่าแบบเฮ้ยลักษณะปีนกำแพงละไม่ได้ละ
คือเราก็ต้องวิ่งอะค่ะแล้วจังหวะนั้นคือเราก็
อุ้มลูกอยู่ด้วยก็คือต้องวิ่งแบบสุดชีวิตเลยอะ
หาหาคนช่วยอะค่ะก็วิ่งออกมาทางหน้าบ้าน
แรกคือแบบต้องตายแน่เลยอะ
คือแบบไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะจวนตัวขนาดนี้ค่ะ

มันควรจะแน่นหนาหรือว่าอะไรเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นคนของในโครงการด้วยเป็นคนงานของโครงการ
นี่แหละด้วยความที่เป็นคนงานในโครงการ
มันเข้าออกได้ ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี่แหละนะคะคนในเนี่ยเธอบอกว่า
ขณะเธอล็อกประตูหนาแน่นนะก็ยังไม่ปลอดภัยนะคะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะส่วนผู้ชายคนที่ก่อเหตุคนนี้เนี่ยเป็นแรงงานชาวเมียนมาอายุยี่สิบหกปีชื่อว่านาย
ล่าสุดค่ะตำรวจนำตัวไปตรวจปัสสาวะ

ก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือบุกรุกเคหสถาน
แล้วก็เตรียมนำตัวส่งฟ้องศาลต่อไปค่ะ
ดูหลอนหลอนนะ ดูหลอนอย่างที่เจ้าของบ้านบอกอะ
สายตาล็อกแรกคือมองซ้ายมองขวาตลอดเวลา
คืออย่างนี้ฮะพี่รบพอเวลาในหมู่บ้าน
ในโครงการนะถ้าสมมุติยังสร้างไม่เสร็จ
แล้วต้องมีพื้นที่ไหนที่ก่อสร้าง
หรือบ้านไหนเขาขอก่อสร้างต่อเติมเนี่ย

ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยานเทียวไปดูบ่อยหน่อย
ว่าบ้านข้างเคียงเขาได้รับความเดือดร้อน
หรือว่าได้รับความไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
อันนี้ขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมครับ
อย่างกรณีนี้รอปภเขาก็เห็นพิรุธตั้งแต่แรกแล้ว